คุณผู้ชมก็ต้องยอมรับว่าเทรนด์การปลูกต้นไม้ตอนนี้ไม้ดอกเอยไม้ประดับไม้ใบไม้ด่างอะไรก็ได้รับความนิยมมากจริง ถ้าสีสันสวยงามราคาก็ยิ่งแพงใช่ไหมคนที่รักการปลูกต้นไม้เขาก็มีบางคนเขาก็เอาไปขายทำเงินแต่ช่วงหลังๆอะราคาต้นไม้ก็สูง ก็เลยมีข่าวที่เราอ่านกันบ่อยว่าต้นไม้ถูอืม กขโมยเนี่ยมีเยอะมากนะคุณชนะ วันนี้ ใช่ครับ
ไอเดียเกี่ยวกับการอาจจะจัดสวนแล้วกันขโมยได้ไม่มากก็น้อยมาฝากผู้ใช้เฟสบุ๊คท่านหนึ่งโพสไอเดียการจัดสวนด้วยต้นคราวรือสีหรือว่ามอสสเปนนะฮะซึ่งเป็นพืชในวงสับปะรดที่ไม่มีรากเป็นรากอากาศแบบเนี้ยลักษณะต้นเนี้ยจะห้อยย้อยลงมาเนี้ยเห็นไหมเขาเรียกคราวรือสีไงห้อยย้อยลงมาแบบน
ก็เนี่ยค่ะเขาบอกหลังจากเปลี่ยนมาใช้กระถางแบบนี้ก็ลดอัตราการโดนขโมยต้นไม้ไปได้ ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์

เขาเขียนไว้ว่าปลต้นเคราฤษีจะเหมาะสมกับการใส่กระถางแบบนี้มากสุด

เพราะว่าเอาจริงถ้าขโมยเห็นอย่างนี้ ไม่ขโมยดีกว่าคุณ

ไม่แน่ใจว่าวิธีนี้กันขโมยได้จริงไหม

กันคนเดินผ่านตอนกลางคืนแน่นอนแหละ
ดิฉันว่าคุณลองคิดห้อยจากสวยไว้อย่างนี้ที่บ้านอะ
แล้วถ้ามีไส้มาด้วยนะ แล้วก็สือคุณ
อันนี้ก็ศีรษะมารแล้วแหละ
เอาเป็นว่าเป็นไอเดียการจัดตกแต่งสวน
สำหรับใครที่ชอบทำอะไรแบบเก๋
ไม่ทำไมอะสวย ดี ก็ดวงวันดี ก็ช่างมัน ก็ เผื่อ จะกัน ขโมย ได้ไง มัน กลัว โอ้แล้วก็คือเรา โอ้ โห น่า กลัวน่ากลัวไม่เอาไม่เอามาเปลี่ยนอารมณ์